อุดรธานีกันหน่อยก็แล้วกันครับมีเสียงปืนดังลั่นที่บริเวณกลางทุ่งนานะครับ
หลังจากก่อเหตุยิงเสร็จแล้วคนก่อเหตุเดินกลับไปขึ้นรถแบบสบายใจเฉิบ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนคนที่ถูกยิงเข้าที่บริเวณปากตรงกระพุ้งแก้มเนี่ยฮะ เหรอ
ฟันร่วงทั้งแถบและนี่คือพยานพยานก็ชี้ให้ดูว่าอ๋อจุดเกิดเหตุนะ
กลางทุ่งนาแล้วคนเจ็บเนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ตำรวจภูทรตลุกดูครับที่อำเภอทับทันอุทัยที่อุทัยธานีนะฮะ
คุณผู้ชมไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่ถูกมีคนถูกยิงพอไปถึงเนี่ย
ไปดูที่เกิดเหตุครับที่เกิดเหตุอยู่กลางทุ่งนา
คนที่ถูกยิงนะฮะคือนายนรงถูกยิงเข้าที่แก้ม
กระสุนฝังในนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วปรากฏว่าเศษชิ้นส่วนกระสุนลูกซองเนี่ย
ปลอกกระสุนก็ตกอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุด้วยเนี่ยครับคุณผู้ชม
คนที่ก่อเหตุคือนายสมบัตินะฮะขับกระบะหลบหนี
ต่อมาตัดสินใจเข้ามอบตัวพร้อมกับปืนลูกซองสั้นเป็นปืนไทยประดิษฐ์นะครับ
เขาให้การบอกว่าตัวเขากับคนที่ถูกยิงเนี่ยเคยทะเลาะกันมาก่อน
นี่คือผู้ก่อเหตุนะฮะถามว่ามันทะเลาะอะไรกัน
เขาบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยมันเป็นคู่แค้นผม
คือชอบมาทำร้ายผมทำร้ายเมียผมอ้างว่าหมั่นไส้ผม
และหนักสุดเนี่ยล่าสุดให้คนมาล็อกคอแล้วเอาเท้ามาเหยียบที่หน้าผมต่อหน้าเมีย
เหมือนถูกหยามศักดิ์ศรีครับคุณผู้ชมคุณขวัญ

วันที่เกิดเรื่องตัดสินใจครับเดินไปที่ทุ่งนาภาพทุ่งนาครับ
จุดเกิดเหตุฮะเขาเดินไปที่ทุ่งนาพร้อมกับสะพายย่ามหนึ่งใบ
พอไปถึงถือเหล็กไปด้วยตั้งใจจะไปตีคนก่อเหตุ
แต่ปรากฏว่าคนก่อเหตุเนี่ยในมือเขาถือมีด
เขาก็ตะโกนบอกมาว่าวางเหล็กเดี๋ยวนี้วางลง
พอเขาโยนเหล็กลงปั๊บฝั่งนู้นก็คือคนเจ็บเอามีดมาจะฟันเขา
เขาเลยหลบฮะพอเอี้ยวตัวหลบมือล้วงเข้าไปในย่ามมีปืนอยู่แล้วไง
ชักออกมายิงเขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้ยิงแบบ
คือเอาถึงตายนะแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะไปโดนจุดสำคัญ

หลังจากนั้นเขาก็เดินกลับขึ้นรถไปลองฟังครับ
ให้ผม เขาให้คนล็อกผมแล้วก็ตีนเหยียบหน้าผมให้คนนั้นตีนเหยียบหน้า ที่เอาปืนไปยิงเขานี่เรื่องอะไรที่หนักใจที่เอา ตีนเหยียบหน้าผมครับ ผมก็โยนเหล็กทิ้งมันวิ่งข้างมือว่าฟันผมไหมผมก็ดึงปืนลงไปสามผมก็ยิงทั้งย่ามเลย ลูกปืน

นี่ฮะยิงเข้าที่ปากเลยที่เขาบอกนะครับ
คือก็หยิบออกมาจากย่ามเลย ตั้งต้องการที่จะสางแค้น
เพราะว่ามาบอกว่าหมั่นไส้แล้วก็เอาเท้ามาเหยียบหน้าได้ยังไง
นี่นะฮะทางด้านของคนเห็นเหตุการณ์ครับ
นายสุดท้าย นายสุดท้ายบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขานั่งแทะถั่วต้มกับเพื่อนๆอยู่
นี่บริเวณกระท่อมกลางทุ่งนาจุดนี้ครับ
แล้วเห็นคนก่อเหตุขับกระบะมาจอดถือเหล็กยาวแล้วก็เดินไปคุยกันกับคนเจ็บ
คุยกันสักพักมีเสียงดังเหมือนทะเลาะกันและหลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัด
พอได้ยินเสียงปืนดังเสร็จปั๊บสิ่งที่เขาเห็นคืออะไรครับ
คนก่อเหตุเนี่ยนะฮะเดินกลับออกมาแบบเฉยๆเปิดประตูรถแล้วก็ขับรถออกไป
เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นลองฟังฮะ
มันมาเจอกันตรงนี้ เจอแล้วมันก็ถอยหลังกันไปเรื่อยเรื่อยไปบังพุ่มไม้ตรงนั้น
ผมอยู่ที่ห้างมันก็ไม่เห็นแล้วว่าเขาทำอะไรกันแล้วได้ยินเสียงปืนปั๊กเฉย
คนโดนยิงก็ร้องโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย มันก็มาถึงตรงมุมเนี้ย
เดียวแล้วก็ไปเลยแล้วผมก็ไอ้คนเจ็บมันก็มาหาผมตรงเนี้ย

พอดีคนขี่รถมาที่ถนนผมก็เรียกให้เอาคนป่วยไปโรงพยาบาล

เดินมายังเดินมาได้เพราะมันโดนตรงกรามนี่มั้งฝันมันทั้งหลุดล่วงอะ
เพราะว่าผมก็ยังไม่ทันเห็นแผลเห็นแต่เลือดมันเทิมหมด

ตอนนี้คนเจ็บอยู่ในความดูแลของคุณหมอแล้วนะครับ
ส่วนปมเหตุทั้งหมดเดี๋ยวคงต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
เพราะว่าตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำคนก่อเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก่อนที่จะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เนี่ยฮะการใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาสุดท้าย

กลายเป็นว่าเกิดปัญหาใหม่ตามมาอีกนะฮะ